ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะเหตุเกิดจากคำว่าเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ย จากคำนี้ถูกวัยรุ่นเจ้าถิ่นรุมทำร้ายจนบาดเจ็บเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะตำบลเชียงรากน้อยอำเภอบางปะอิน
จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตามภาพเนี่ยนะคะก็คือช่วงคืนวันที่สองกันยายน ครับ
รถจักรยานยนต์สี่คันรถเก๋งหนึ่งคันไล่ตามรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บ
นี่ค่ะ ส่วนอีกมุมหนึ่งอยู่ริมถนนจะเห็นรถจักรยานยนต์ของคนเจ็บล้มลง อืม
ตัวผู้เสียหายที่เสื้อสีขาวนะคะเป็นคนนั่งซ้อนแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปเห็นไหมคะ
วิ่งหนีเข้าไปในซอย เพื่อนที่กองอยู่กับพื้นอะโดนรุม ครับ อ่า
สิบกว่าคนรุมทำร้าย สักพักหนึ่ง กลุ่มที่ก่อเหตุก็ขับรถออกไปจากที่เกิดเหตุ
เราได้คุยกับผู้เสียหาย เหตุการณ์มันเกิดจากคำว่าเฮ้ยจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
ขอเรียกเป็นนามสมมุตินะคะเรียกว่าในเออายุสามสิบสี่
บอกว่าผมเนี่ยเจ็บที่แขนที่หน้าที่ตัววันเกิดเหตุผมกับเพื่อนรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
ขี่รถจักรยานยนต์ไปด้วยกันผมมานั่งซ้อน ที่อำเภอบางปะอินนะคะ
มันก็จะมีกลุ่มวัยรุ่นไปนั่งสังสรรค์กันตอนกลางคืนพอไปถึงมันจะมีคนเดินข้ามถนนนะคะ
ตัดหน้ารถเบรกกระทันหันก็เลยส่งเสียงร้องเฮ้ยเพราะว่าตกใจ
เขาเบรกกันทันหัน เลยหันไปมองคนที่ข้ามถนนว่าเป็นอะไรไหม อ่า
ก็ไม่ได้อะไรนะคะแค่นั้นเลยเฮ้ยเพราะต้องเบรกกระทันหันมีคนข้ามถนน
ก็ขี่รถต่อ เท่านั้นแหละได้ยินเสียงกลุ่มวัยรุ่นแถวนั้นตะโกนบอกจอดจอดจอด
เขาไม่จอดค่ะ โดนถีบรถล้มโดนกรูเข้ามาทำร้าย
เพื่อนรุ่นพี่ที่กองอยู่กับพื้นโดนรุมทำร้ายจนสลบ
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มนี้เลยจริง
หลังเกิดเหตุแจ้งความกับตำรวจสภ.พระอินทราชาเรียบร้อยแล้วค่ะ มีคนหนึ่ง น่าจะเป็นซื้อเบียร์ครับ
หลังว่าเฮ้ยนี่แหละ
ตกใจหน่อยว่าโอ้ยอะไรวะเนี่ยมารู้ตอนที่เขาร้องว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่แหละ เริ่มรู้แล้วครับ แล้วก็
แล้วก็ไม่ทันแล้ว

ผู้กำกับการสพพระอินราชาบอกว่ารู้ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุแล้วนะคะ
อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีค่ะ
แล้วก็กำชับสายตรวจให้ตรวจสอบหน่อย

ตลาดประตูน้ำพระอินทร์วัยรุ่นชอบไปจับกลุ่มรวมกลุ่มสังสรรค์
ดื่มกินอะไรกันนะคะพี่อุ๋ย แล้ววัยรุ่นกลุ่มนี้มันคงได้ยินคำว่าเฮ้ย ครับ
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เลยนะเขาเฮ้ยคนข้ามถนน
เขาเบรกกระทันหันเขาเลยตกใจเขาเฮ้ยมาลุมเขาเลยอะค่ะ
ผ่านไปแถวนี้เฮ้ยไม่ได้เลยใช่ไหม ห้ามเฮ้ยเลยพี่อุ๋ย แล้วเราก็เฮ้ยบ่อยซะด้วย